สวัสดีครับตรงนี้มีกับเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
วัสดีครับ สวัสดีครับตรงนี้มีเราสองคนเหมือนเดิมนะครับ
เอกชัย พรสุรพัฒน์จารุมณีครับ ครับ
ผมชัยสิทธิ์อาจารย์บี้อมรชัยเพิ่มภูมิครับ
หายไปหนึ่งสัปดาห์ คิดถึงเหมือนเดิม ครับ สัปดาห์

คู่แรกของการถ่ายทอดสดนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ

ภาคนี้เป็นภาคที่สี่นะครับ
ที่ผ่านมานี่สถิติของน้ำเงินเนี่ย

วันนี้ใครชนะนี่จะมีทุนการศึกษาพิเศษด้วย

แต่ถ้าเสมอเงินก้อนนั้นเป็นของเราสองคน
เอาไหมเอาไหม เอานะ ครับ
เอาก่อนอื่นไปดูวิทยาครับไปเลยครับ

เก้าหมื่นสกสุไหงยิม ครับ

ฝ่ายแดงฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้ว

แพ้คะแนน เก้าหมื่น สกสุไหงยิม
ที่จังหวัดนนทบุรีครับ

ชื่อธีรเศรษฐ์แก้วประสิทธิ์

แพ้ สิบห้า ครั้งและเสมอ สอง ครั้ง ฟอร์มข้างหลังชนะคะแน

มุมแดงนี่มีอดีต

วันนี้ท่านศึกแล้วนะครับ

วันนี้มาถอดมงคลเองเลยนะครับแหมให้เกียรติมาที่นี่เป็นที่แรกเลยนะครับ เป็นอาจารย์ปรีชาแทนแล้วนะครับ
ช่วงบั้นปลายบอกว่าขอออกมาทำในสิ่งที่รักครับปั้นนักมวยต่อไป
ส่วนน้ำเงินนี่มีพิจิตรศรยาครับถอดมงคลให้กับเก้าหมื่นนะครับ
ถ้าชนะวันนี้คงจะเป็นหนึ่งแสนนะ จากเก้าหมื่นอะ
สองแสนครับ เอาสองแสนเหรออ๋อโอเคโอเค
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีครับ อาจารย์นรินทร์ทองฮีรันครับ
เอาหนึ่งร้อยหกปอนด์ครับเปิดหัวคู่แรกประเภทเล็กดีรถโตส่งต่อครับพี่ปะและพี่บุ๋มครับ
แก้วแดงนะครับศรีสะเกษ น้ำเงิน เก้าหมื่นสกสุไหงยิมจากนครปฐม
คู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับน้ำเงินนั้น เก้าหมื่น เป็นฝ่ายชนะคะแนนฟ้าประธานไป
คู่นี้มีเงินรางวัลพิเศษสองแสนด้วย อืม ซ้ายกับขวาครับ ใส่กันสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม
กับศึกยอดมวยไทยรัฐหนึ่งปีกับเจ็ดเดือนโอ้โหเรตติ้งนี่พุ่งกระฉูด
แต่ก็คงจะจบกันที่สิ้นเดือนเมษานี้แหละครับคุณผู้ชมนะครับ
อ่านี่ เนี่ยกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ด็อกเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณพอพูดคำนี้หลายคน
ทำไมเรตติ้งดีๆจะจบลงได้ยังไงอันนี้ต้องถามคุณอนุมัติ นะ
เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน ไปบนเวทีก่อนครับนี่เป็นคู่แรกคู่เปิดหัวในศึกยอดมวยไทยรัฐครับ
ก่อนจะหยุดต้อนรับเทศกาลมหาสงกรานต์ในสัปดาห์หน้านะครับ
เสาร์หน้าสิบห้านี่ไม่มีมวยนะ
เทศกาลสงกรานต์ซ้ายกับขวาสนุกแน่นอนครับคุณผู้ชม

ผู้ชนะรับไปครับสองแสนบาท
ฝ่ายแดงฟ้าประธานค่อยขยับเข้าหา
น้ำเงิน เก้าหมื่น สกสุไหยิมนี่โดยมีทีม
สู้มวยซ้ายไม่ได้มันจะจริงหรือเปล่าต้องติดตามครับคุณผู้ชม
มันต้องใช้ขาขวาเตะไง อ่าผมว่ามันขึ้นอยู่
ตั้งรับมาเจอศอกซ้ายเจอศอกซ้ายวงใน
ข้อใครแข็งแรงใครดีเอาไปครับชัยชนะ
ส่งมาแบบนี้นี่ชวนทะเลาะในตั้งแต่ต้นเลยนะครับแทงหน้าขาด้วยแดง
ฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้ววางแข้งขวาสวยงามครับเก้าหมื่น
เป็นเกมของมวยคู่แรกนะครับคุณผู้ชมยกแรกด้วย
แพ้ชนะต้องไปลุ้นกันไปปลายแข้งซ้ายเป็นใบเบิกทางโต้ด้วยขวาครับ
เก้าหมื่น ถ้าสิบหมื่นนี่ดังนะ มนต์รักลูกทุ่งดังมากนะ สิบหมื่นอะเออ เออใช่
น้ำเงินนี่แถวบ้านเรียกเก๋าบ่วงนะ เก๋าบ่วง โอ้เก๋าบ่วง ไอ้นี่แสดงว่าเป็นคนจีนเหมือนกันนะ
เปี้ยงครับนี่แข้งขวาเต็ม ชุดนี้สวยครับ
เตะขวาต่อยขวาอาวุธสำคัญของทางด้านเก้าหมื่น

มวยเด็กเล็กอย่างนี้แหละครับที่จะขึ้นมาเป็นมวยเงินแสน
อยู่ที่ว่าไม่นอกลู่นอกทางนะ
การฟิตซ้อมความพร้อมเตรียมตัวตลอดสมบูรณ์เต็มที่
ขึ้นต่อสู้ ขยับแข้งซ้ายเตะติดแขน
โต้โต้ไม่โต้โต้โต้ไปขวาสวยงาม
มีลูกยึกมีลูกหลอกแล้วแข้งขวาสาดเป็นครั้งที่สอง

จะบอกว่าชกสนุกโดนเลยโอ้โหศอกสั้น
ซ้ายเต็มๆเลยครับทีเดียว

เมาเมาเป็นยุงเมายาหมดยกหมดยก
เอาครับ มวยคู่แรกยกแรกผ่านมาครับ
โอ้โหนี่ครับฟ้าประธานนี่สับสอกซ้ายครับ
พอโดนหลังจากนั้นแล้วก็ระคังช่วยชีวิตเอาไว้
โอ้โหยกแรกผ่านไปนี่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นแล้วนะครับคู่นี้
สำคัญเลยนะครับอย่างที่เรียนไปมีทุนการศึกษาสองแสนด้วยพี่ชัย
ใช่ จังหวะเข้าไปมุมอับพลีครับโดนศอกซ้ายครับ อืม
เอาจะรอไม่ได้แล้วนะครับน้ำเงินเอานับคืนให้ได้ก่อน

ท่านผู้ชมสถานการณ์แบบนี้ยกแรกโดนไปสองแต้ม
ยกสองยกสามต้องชกใช้หนี้อีกสองยกเลยนะกว่า
รีบมานิ่งมารอไม่ได้แล้วครับ

ดงว่าระคังมันมีชีวิตนะ
แต่ว่าระคังมีชีวิตนะสันติระคังทองมีชีวิต อ่าระฆังทอง

ลงทุน เบียดในปั้มในเกาะแล้วเด้งเด้งไม่เด้งเด้งไม่เด้งตีไม่ตีเด้งด้วยเข่าซ้าย น้ำเงิน
หลังจากที่ถูกนับเสียไปสองแต้มสองคะแนน
ก็ยังถือว่าโชคดีนะครับที่ยังโดนเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ
ยังมีโอกาสได้แก้ตัวอีกเยอะเลย
สาม สี่ ห้านี่ต้องทำให้เห็นเลยนะครับ

รอไม่ได้ครับต้องรีบต้องเร่งแล้วครับ
ทางด้านเก้าหมื่นมาช้ามานิ่งไม่มาเฉยไม่ได้แล้วครับคุณผู้ชม
เชียร์ดังแน่นอนครับน้ำเงินเก้าหมื่นโดนไปแล้ว
ตอนนี้เหลือสองหมื่นแล้วโอ้โหโดนหันล่าง

จิ้มเอาคืนได้ไหม นี่ไม่มีคำว่าแซ่จ้องครับ แซ่บู้เลยนะครับเปิดเกม แม่ถ้าไม่โดน
โอ้ยแข้งซ้ายสาดสวยงามเจอศอกบ้างเจอแข้งบ้าง
จิตสารยาบอกว่าเอาหมัดกับศอกเข้ามาช่วยด้วย
จับในแทงแหลมสวยเลยครับแดงฟ้าประธาน

ที่ถูกนับมันก็เหมือนต้องกดดันนะนะ

มันต้องเปลี่ยนมาเต้นมารอไม่ได้หมัด

เพราะธรรมดาถ้าไม่โดนนับนี่ฟ้าประธานต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมอยู่แล้วนะครับ
นี่รอจังหวะสองเหมือนก่อนโดนนับ
พอโดนแล้วเกมเปลี่ยนแล้วน้ำเงินนี่ต้องมาเร่งเลย

ไม่สามารถจะหยุดทางด้านไอ้เจ้าฟ้าประธานได้

ล็อกได้ด้วย ผู้ชี้ขาดบนเวทีครับนารินทร์ผ่องหิรัญ

จับเค้นเน้นแล้วแทงเน้นแล้วตีนี่มันสวยงามครับของฟ้าประธาน จับแล้วแทงแหลมก่อนแทง
ดีด้วยฟ้าประธาน น้ำเงินนี่ต้องเปิดเกมแล้วอาจจะหลวมไปนิดนึงถ้ามีหมัดกับศอกมานี่ได้เสียเลย ต้องเอาคืนจับแล้วแทงแหลมได้ไหมน้ำเงินโดนก่อน ในช่วงปลายยกที่สอง เกมมันทำให้ต้องเปิดครับมันรอไม่ได้เก้าหมื่น
มัดขวาแต่มันนิ่งดีเหลือเกินนะไอ้เจ้าฟ้าประธาน
ไม่ตกใจด้วยแล้วได้นับเข้าไปนี่ก็คุมเกม
แล้วคอยดักคอยแทงตลอดนะครับ
ซ้ายคาไว้อย่างนั้นเข้าไม่ติดเลยโดนล็อกจับสวยด้วย
ปลายยกสองแล้ว หมดยกที่
ครับมวยคู่แรกนะครับผ่านมาครับ
สองยกนี่ภาพช้ายกที่สองครับ
โอ้โหทางด้านฟ้าประธานเสียบเข่าเข้าลำตัว
พยายามเดินเข้าหา ปั้มตีเข่าครับ

ที่มุมน้ำเงินนี่พิจิตรสารยาครับพี่เทพธรรมะบอก
เดินให้เร็วกว่านี้ครับคิดเร็วทำเร็วกำปั้นใช้เยอะครับ
เลือกเอาเอาครับสลับล่างกับบน

หมื่น มันเดินไม่ได้แล้วมันแทบจะวิ่งเข้าใส่แล้วนะครับ
จังหวะดีนี่หมัดกับศอกนี่ช่วยได้เลยล่นเวลา

เวลาโต้มานี่โต้หนักด้วยฟ้าประธาน

ถ้าต่อยแบบนี้ได้เลยเนี่ยได้เลยแบบนี้

ถือว่าแพ้ชนะนี่ก็ถือว่าเร้าใจนะครับ

เสียไปสองคะแนนตอนนี้มันจะรอไม่ได้นะ
คณะก็บอกต้องต้องต้องเร่งอย่างเดียวต้องทำแพ้ชนะไม่ว่า

มา ติดในเน้นหมัด

ในช่วงปลายยกปลายปลายปลายยกที่สาม
แดงนี่ก็โต้จังหวะสองสวยเลยนะเอาฟืด

ทัน ดึงออกมาน้ำเงินนี่แทบจะเอาเข่าหลบไว้แล้ว
เก้าหมื่นตอนนี้เหลือหมัดกับศอกแล้ว
ถ้ามีน้ำหนักสักหน่อยแล้วก็เป็นเรื่องทำให้หวาดเสียวได้เหมือนกัน

ว่าหมัดที่ต่อยออกมาดูเหมือนไม่มีน้ำ

อ่าไม่ใช่มวยหมัดนะนะ
มวยเตะมวยเข่าแข้งขวาไม่จับเข้าไปเต็ม
เต็ม แต่ว่าเจ้าฟ้าประธานก็ถือว่าโต้ได้ดีนะลูกค้ำ
ยันลูกแทงไปเรื่อยครับนี่ฟ้าประทาน
โต้ต้องโต้ให้ตลอดเลยไม่งั้นเสียงเชียร์ดังเลยนะ
วันนี้ขนมาเยอะด้วยกิจสารยา
เร่งในช่วงต้นเกม

เร่งเยอะเหลือเกินนะในช่วงต้น
เจอแข้งซ้ายภาวะ
แต่ก็ยังพยายามเต็มที่นะไอ้เจ้าเก้าหมื่น
เดินเข้าไปไปชนตีนซ้ายก่อนแม่

กลางยกสามครับ
เปิดเกมตลอดอะ
มาถึงตรงนี้แฟนมวยแฟนเพลง นะ
ทีมงานเฮฮา
มีมีนักร้องมาด้วยนะที่มุมก็มีนักร้องมาด้วยนะ
มุมของทางด้านฟ้าประธานเจอหมัด

น้ำหนักหมัดน้อยไปนิดนึง

ช้าไม่ได้เลยครับทุกวินาทีนี่มีค่าเลย

ล็อกในกบเสียงเฮไว้ก่อน
ก็ถือว่าเป็นนักมวยที่มีความพยายามดีคนหนึ่งนะครับ

โดนแล้วนิ่งแล้วรอเลย

เตะซ้ายนี่โอ้โหเตะแน่นเลย แต่ว่าเสียงเฮ

ยังยังรอมีหมัดเห็นต่อยได้สวยนะ

ของเก้าเก้าหมื่น

รับแข้งซ้ายรับแข้งซ้าย
แข้งซ้ายผวาผวา

ถ้าสวนหมัดสวนศอกได้ก็ยังได้เฮอยู่
ช่วงปลายยกเหลืออีกแปดวินาที

จะมีลูกเฮงหมัดพระเจ้ามาช่วยหรือเปล่านะครับ

ครับมวยคู่แรกผ่านไปแล้วกับสามยกโอ้ โหเก้าหมื่นนี่เร่งเครื่องเลย ฟันศอกครับ โดนศอกฟ้าประธานสวนคืนฟ้าประธานหวดแข้งขวา ครับ อ่า
ครับ วันนี้ต่อยเป็นชุดครับ เก้าหมื่นนี่ต้นน้ำนะครับ ครับ ต้นน้ำยกสามเลยครับ ปลายยกมาโดนครับฟ้าประธานเตะซ้ายโต้
ตัว เก้าแต้มนี่โดนไปก็ นี่ครับ โปรโมเตอร์มหาชนครับคุณทรงชัยรัตนสุบรรณครับ
พร้อมด้วยลูกสาวครับคนโตครับคุณต้นครับคุณต้น
แหม่ต้นๆนี่เร่งเหลือเกินนะครับมาเป็นพายุเลยเลยครับ
ทางด้านของ เก้าหมื่น ครับ
ไปปลายที่เดินไปเดินมาชักจะเข้าร่องแข้งครับ
เอายกสี่แก้ยังไงนี่น่าสนใจเลยนะครับตามต่อ
ก็ยังหมัดกับศอกเหมือนเดิมนะครับสำหรับทางเก้าหมื่น
สกสุงหายิมครับเพราะว่าเดินเข้าไปนี่
ต้องชนแข้งซ้ายของแดงก่อนฟ้าประธานดักด้วยแข้งซ้ายนะ

เพราะรู้ตัวดีว่าโดนนับเสียไปสองคะแนนเนี่ยจะมาเต้นมารออย่างนี้ไม่ได้ครับ
ต้องเปิดเกมตลอดครับทางด้านเก้าหมื่น
มันต้องมีตัดลำตัวจุกสักหมัดหนึ่งก่อนนะแม่
จะได้เฮเลย ไม่ว่า คือแพ้ชนะ เนี่ยแฟนมวยเขาไม่ว่า หลังจากที่โดนนับไปแล้ว
มันต้องต่อยเปิดเกมไม่ใช่มาเต้นมารอมาเฉยอย่างนี้ไม่ได้ครับ
แล้วชกแบบนี้โอกาสมันพลิกกลับมาได้ไง
ถ้าไม่เดินนี่โอกาสมันไม่พลิกเลยไง

ขยับเดินทิศใหม่แล้วแข้งซ้ายคอยสาดตลอดนะ
เดินเข้าไปมันธรรมดาแล้วเดินเข้าไปจะไปต่อยขวา

ปั้มไม่ได้ต้องดันออกถอดหัวออกมาแล้วต่อยเลยอ่า

มวยที่ถูกคู่ต่อสู้นำไปเยอะเนี่ย

อืม อย่างอื่นตัดทิ้งหมดอะ

ต่อยไปแล้วแฟนมวยเขาจะว่าหัวหน้าค่าย
ไม่รู้เรื่อง มันเหนื่อยฟรีไง

มันต้องบีบอยู่แล้วคุมกงคุมเกมไม่ได้เลยนะ

เพียงเข้ามาว่าทีค่าเองอย่ายุบอย่าเหี่ยวให้เห็นนะ
นี่ก็ยังพยายามต่อครับหมัด

แม่ ถึงจะโดนนับ

แดงจะต้องเป็นฝ่ายเปิดเกมนะไม่ใช่น้ำเงินนะ นี่ บวก
ก็มีค่าเท่ากับศูนย์อะ ก็เรียกว่ามีมีลุ้นมีเสียวนะว่าอย่างนั้นเถอะ แต่ว่าไอ้เจ้าฟ้าประธานมันก็ทำการบ้านมาดีเหลือเกินนะ
มาดักด้วยซ้ายเนียนเลย
สวนมีแข้งซ้ายเตะ
ความพยายามเด็กคนนี้สูงมากนะเก้าหมื่น

ไม่ต้องมาเต้นไม่ต้องมาจ้องครับแซ่จ้องแกงซ้ายแกง

ยับเดินอย่างเดียวรับแข้งรับแข้งเดินเข้าไปรับ
พยายามเน้นที่หมัดยังเหมือนเดิม

มีศอกซ้ายมาเสริมมีศอกขวามาสลับ

ลักษณะคือการเตรียมตัวนี่ซ้อมมาดีด้วยนะครับน้ำเงิน นี่บางท่านไม่รู้อาจจะเปิดมาเอ๊ะมันทำไมถึงต่อยแบบนี้ก็มันโดนนับอะมันจะไม่ ต้อง เดินอ่า โดนนับตั้งแต่ ยกแรกเลย
เป็นธรรมดาเลยนะมันเป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วพอโดนก็จะเป็นแบบนี้

ครับมวยคู่แรกนี่ผ่านมากับสี่ยกโอ้โหเก้าหมื่นไม่มีอะไรจะเสียเลยครับ
เดินเข้าหาครับต่อยหมัดซ้ายขวา
ครับทางฟ้าประธานรอจังหวะโต้แข้งซ้ายเข้าลำตัวโอ้โหโดนเข้าไป โดนศอกเข้าไปครับ
ฟ้าประทานวันนี้ครับต่อย คอยประคองตัวแล้วครับออกอาวุธโต้แข้ง สวนคืนตลอด
นี่เหนื่อยเลยครับยกสุดท้ายต้องตามทันไม่ทันต้องติดตามครับ
เอานะ๓นาทีสุดท้ายอะไรก็เกิดขึ้นได้มวยไทยความแน่นอนมันไม่มีอยู่แล้ว
คู่นี้จะเป็นอีกคู่หนึ่งได้หรือเปล่า
แดงนี่เขาล็อกเอา safety first เลยนะล็อกใต้ปีกเลย
ฝ่ายเก้าหมื่นมาเสียหายตรงที่โดนนับนี่นะ

ชกนอกรอบน้ำเงินชนะนะพอมี เงินรางวัล พิเศษ นี่แม่ ไม่รู้ว่า ใครเป็นใครเลยนะครับ อ้าว
ยังไงแจ้งนิดนึงกับพี่น้องแฟนบักมวยที่ชื่นชอบผลงานของวันทรงชัยนะ
ในวันที่สามพฤษภาคมนี้จะร่วมกับเพชรวิทยา
เพชรวิทยาร่วมกับวันทรงชัยนัดใหญ่มากเลยนะครับ
ดูการพบกันระหว่างไอ้เจ้าเสกสรรออกขวัญเมืองกับซุปเปอร์แบงค์
ดูปืนกลครับเที่ยวนี้กลับมาเจอกับพิชิตชัย
กิ่งซางเล็กเจอกับร้อยเชิงและยังมีลูกนิมิตกับช่อฟ้า
ทักษิณเล็กกับยอดพนมรุ้ง สุริยเล็กกับกุมารดอย
นี่โอ้โหยิ่งใหญ่มากวันที่สามพฤษภาคมนี้ที่เวทีมวยราชดำเนิน

ท่านผู้ชมครับเชิญร่วมงานสังสรรค์ตระกูลจันทรัตน์นะครับ
สนามหน้าโรงเรียนวัดเกษตรารามตำบลท่ากระดาน
คีรีรัฐนิคมสุราธานี สิบเอ็ด เมษายนเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับ
งานสงกรานปีนี้นายกเทศมนตรีตำบลโพสังโฆนายประเสริฐธรรมศิริกาชัย
ขอเชิญชมมวยศึกวันวีรชนเวทีมวยชั่วคราววัดท่าพิกุล
อำเภอค่ายบางรายจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีครับ สิบสอง เมษายน
คู่พิเศษดีเซนน้อยสอธนิกุลพบกับผุดผาดน้อยวรวุฒิ
เริ่มชกเวลาสองทุ่มครับ น่าเสียดายจังนะเจ้าเก้าหมื่น เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่น่ารักน่า
ทั้งคู่นะดูเกมมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยพวกนี้มวยพวกนี้ถ้าไม่นอกลู่นอกทางซะก่อนนะอยู่ค่ายตลอดฟิตซ้อมตลอดนะอนาคตข้างหน้านี่ต้องหยิบเงินหลายๆหมื่นหรือ

เพชรนิยมกับสันเพชร
แล้วมาดูคู่เอกวันนี้เพชรรุ่ง

ในการเจอกับฟ้ามงคล
ศิษย์ของประธานเอกบางไทรประธานกองทุน
เฉพาะสี่คู่ที่ไทยรัฐทำการถ่ายทอดสด
ชื่อค่ายนี่ รับประกันได้เลยนะ
ค่ายนี่ถือว่ามีคุณภาพมาตรฐาน
วินาทีสุดท้ายไม่มีปัญหานะครับคู่นี้
โดนนับยกแรกไปหลังจากนั้นครับสอง สาม สี่นี่ไล่

แต่มันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ถึงเข้าก็น้ำหนักน้อยไปนิดนึง
หัวใจสู้ได้ดีเลยนะครับน้ำเงิน

แดงฟ้าประธานปอเพชรไข่แก้ว

ชนะคะแนน เก้าหมื่น สกสุไหงยิมไปนะครับ
คู่เปิดหัวศึกยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ